ปริมาณน้ำชีในช่วงนี้นะครับ
ถือว่ากำลังเข้าสู่ระดับวิกฤต
ซึ่งระดับพีคสุดเมื่อปีห้า สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ อยู่ที่ระดับ หนึ่งสี่หนึ่งจุดศูนย์สาม ซึ่งตัวนี้มันต่างกันอยู่แค่ประมาณ เมตร เมตรห้าสิบกว่าเซนเท่านั้น
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะเราคุยกันต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้นะคะที่จะอธิบายว่าเกิด
อะไรขึ้นที่ภาคอีสานนะคะโดยที่เราเน้นไปที่ศูนย์กลางของรอบนี้เนี่ยอยู่ที่
จังหวัดสกลนครและโดยรอบที่โดยรอบเนี่ยอาจจะแปะนครพนมไปที่เหมือนกับ
ใกล้เคียงกันเนื่องจากว่ารับช่วงต่อจากสกลนครแล้วคงจะเอ่ออยู่อีกระยะหนึ่ง
ก่อนที่โอ้โหทางเป็นร้อยกิโลค่ะคุณผู้ชมกว่าจะไหลออกไปจนเจอแม่น้ำโขงนะคะ
แบบไหนแล้วใช้จุดที่วิกฤตหนักสุดของรอบนี้ในการอธิบายทั้งพื้นที่ว่าเกิด

เมื่อวานเราได้คำตอบจากคำอธิบายของนักวิชาการ
แล้วก็ข้าราชการที่เกาะติดเรื่องนี้นะคะว่า
ที่เกิดขึ้นที่สกลนครใช้สกลนครเป็นหลักก่อนนะคะ

ระบบการระบายน้ำหรือว่าสภาพภูมิประเทศ
ชุมชนวิธีการใช้ชีวิตเนี่ยเปลี่ยนไปจากก่อนหน้านี้เยอะ

ก็ไม่ได้ใช้คำนวณโดยที่จะเจอน้ำมากขนาดปีนี้

เอางี้ค่ะคนเท่าคนแก่ที่จังหวัดสกลนคร

นั่นสี่สิบกว่าปีมาแล้วค่ะคุณผู้ชม
รอบนี้ที่ฝนหนักขนาดนี้เนี่ยรอบสี่สิบกว่าปีนะคะ

ไม่ได้คำนวณว่าจะเจอสูงขนาดนี้
แล้วมันเป็นรอบที่กว้างพอสมควร

ที่ปรึกษาของกรมชลประธานเมื่อวานี้ก็คือว่า
ถ้าเราเอาพื้นที่เมืองของจังหวัดสกลนครเป็นหลัก

อ่างแตกโดนกัดซ้อหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ
เกี่ยวไหมปิดข่าวหรือเปล่า
น้ำมากขนาดนี้เพราะอ่างเก็บน้ำที่ว่าหรือเปล่า

คำตอบคือถ้าเอาตัวเมืองจังหวัดสกลนครเป็นหลัก
ไม่ใช่มีผลแต่น้อยมาก
เพราะว่าเส้นทางไม่ได้มาทางนั้นค่ะ
เส้นทางไปมีผลกับอีกด้านหนึ่งมากกว่า
นี่คือคำอธิบายที่สรุปเมื่อวานนี้
แต่อย่างไรก็แล้วแต่ยังไงก็ต้องช่วยสกล

ยังไงก็ต้องช่วยทุกจังหวัด
แต่ให้เข้าใจเฉยว่าตอนนี้เรากำลังเผชิญกับอะไร
คำถามต่อไปคือจะแช่กันอยู่อีกกี่วัน
ไม่ไหวแล้วค่ะแต่ละนาทีเนี่ยมันเปื่อยหมดแล้ว

บ้านช่องอาหารมีก็ไม่พอความช่วยเหลือเข้าไป

วันนี้เราจะคุยกันว่าทั้งภาคอีสานตอนนี้หมดไหม
เพราะจริงแล้วโดยฤดูการเนี่ยยังนะคะ
แล้วจะเข้ามาถล่มอีกไหม
จะเข้ามาเร็วนี้ไหมเพราะยังระบายไม่จบ

ตอนนี้ที่เจออยู่แล้วจะโดนถล่มซ้ำอีกไหม
สำหรับฝนที่จะมารอบล่าสุดนะคะ

น้ำและอุทธกวิทยากรมชลประธานค่ะ
พอเลิศชัยศรีอนันต์สวัสดีค่ะ

เมื่อวานนี้คุยกันสามคนค่ะแล้วก็ได้คำตอบ
ได้คำตอบแต่ความรู้สึกอีกอย่างหนึ่งนะคะคือ

ที่โดนอันนี้แล้วแต่เลยแต่เราให้ข้อมูลกัน

เหมือนเราคุยกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี่เหมือนกับอะไร
มันก็น่าจะดีขึ้นแต่มันไม่ได้อย่างใจนะคะผอ.
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องบอกอย่างตรงไปตรงมา
ยังไงพื้นที่สกลแล้วก็แปะนครพนมเข้าไป
ถ้าเราเอาตรงจุดน้องหานเป็นหลักแล้วก็กระจายไปเนี่ยนะคะ
ลงดำน้ำก่ำกว่าจะถึงโน้นแม่น้ำโขงอีกกี่วันคะ?
คือตัวตัวสกลอยู่นี่นะครับอำเภอเมืองสกล

ตอนนี้น้ำในหนองหานเนี่ยณวันนี้เนี่ยมีปริมาณน้ำอยู่สามร้อยเก้าสิบหกล้าน
จากความจุ สองร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ
คือเกินความจุ ยังไงก็ล้น เกินความจุ ครับ
สิ่งที่เราจะต้องเอาออกก็คือ สามร้อยเก้าสิบหก ลบ สองร้อยหกสิบเจ็ด ก็ประมาณร้อยกว่าล้าน
กว่าล้านนะครับตรงนี้ตรงที่จาก
หนองหานเนี่ยที่เราจะเอาออกนะครับมันมีอยู่ทางเดียวก็คือ
ประตูสุรสวดีนะครับ
ซึ่งความสามารถในการระบายเนี่ยประมาณ สามสิบ สามสิบ ล้านต่อวันนะครับ
คือนอกเหนือจากตัวที่มีน้ำค้างอยู่เนี่ย
มันจะมีตัวปริมาณน้ำที่ไหลลงอ่างเนี่ย
ยังมีอีกทุกวันนะครับ
คือที่ต่อให้เราลบกันอีกร้อยกว่าล้านเนี่ยไม่ได้แปลว่าร้อยกว่าล้านนี้ก็ไปทุกวันไปทุกวันยังมี
ยังมี ยังมีเติมอีกค่ะ
ผมเล่าตอนแรกเลยนะครับตรงช่วงยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าที่ฝนตกเยอะน่ะ
ปริมาณน้ำที่ไหลลงมาเนี่ยคืออันนี้คือเทือกเขาภูพานนะครับ ค่ะ
ตกตรงนี้สามร้อย สี่ร้อยหกสิบห้า มิลนะครับ
แล้วก็ส่วนหนึ่งลงน้ำอูนไปตอนนี้น้ำอูนเต็ม
ส่วนหนึ่งลงน้ำพุงไปอ่างเก็บน้ำน้ำพุงน้ำพุงเต็ม
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือมาลงลงหนองหานเนี่ย
วันแรกที่ลงมาเนี่ยสี่สิบเก้าล้านวันที่สองลงมาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าล้าน
วันที่สามลงมาแปดสิบล้านแล้วเมื่อวานนี้ลงมายี่สิบแปด

จะเห็นว่าอัตราการไหลลงของน้ำที่ไหลลงหนองหานเนี่ยจากสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า

ตอนแรกที่ลงมา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เนี่ยเราขาดทุนใช่ไหมครับ

เพราะฉะนั้นมันจะค้างอยู่ในนี้ร้อยกว่าล้าน หนึ่งร้อยสี่สิบ กว่าล้าน
แต่ณวันนี้ตั้งแต่เมื่อวานไหลลงมา ยี่สิบแปด ล้าน

ล้าน กำไรคือว่าเราสามารถที่จะระบายได้มากกว่าที่น้ำเติมเข้ามา
เพราะฉะนั้นตรงหนองหานในหนองหานก็จะเริ่มมีข่าวว่าเริ่มลดตั้งแต่เมื่อวาน
ลดมาสองเซนวันนี้เข้ามา แปดจุดห้า

คือโดยหลักการที่อัตราการไหลมันเริ่มลดลงลักษณะแบบนี้นะครับ

ที่เราคาดการณ์ว่าคงต่ำกว่า ห้า ล้านนะครับ

ทีนี้ถ้าเราปล่อยลักษณะแบบนี้
การระบายเท่าที่เราคำนวณนะครับ
ตรงนี้จะใช้เวลาถ้าปกติเลยระบายตามนี้
จะใช้เวลา สิบถึงสิบสี่ วัน
ถึงจะระบายทำให้เข้าสู่ภาวะปกติเหลือ สองร้อยหกสิบเจ็ด ล้าน

คุณผู้ชมเราเราใช้พื้นที่ของหนองหานเป็นหลัก
ในการพูดถึงว่า มันจะกลับสู่ภาวะปกติเมื่อไหร่

คือถ้าฟังผอเมื่อสักครู่นี้
อาทิตย์เศษนะคะเกือบเกือบสองอาทิตย์นะคะ
นี่เฉพาะหนองหานยังไม่รวมที่รับจากหนองหานไปถูกไหมคะ
แล้วในระหว่างนี้ในช่วงสัปดาห์สิบวันถึงสิบสี่วัน
สัปดาห์สองสัปดาห์นี้น้ำที่จะเติมเนี่ย

จะตกมาอีกรอบไหมคะหรืออะไรยังไงเพิ่มคะ

มีประชุมคณะอนุกรรมการติดตามวิเคราะห์แนวโน้มสถานการณ์น้ำนี่
จะมีหน่วยงานที่พยากรเรื่องน้ำบนฟ้า
ก็มีสองหน่วยคือกรมอุตุนิยมวิทยา
กับสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำและการเกษตรนะครับ
หน่วยงานเนี่ยเขาพยากรและช่วงสัปดาห์นี้นะครับ
ตั้งแต่วันที่สามเอ็ดจนถึงวันที่สองเนี่ยฝนจะไม่ค่อยมี

ซึ่งเป็นมรสุมที่ทำให้เกิดฝนในประเทศไทยเนี่ย
จะเริ่มมีกำลังเพิ่มมากขึ้น
แต่ว่าบริเวณที่จะได้รับผลกระทบ
จะเป็นทางภาคใต้ฝั่งตะวันตก
ภาคตะวันออกแล้วก็ภาคเหนือตอนบนนู้นเลย

อ่าไม่มีอันนี้เป็นสิ่งที่โชคดีนะครับ
อันนี้มันจะมีเหมือนรอบที่ผ่านมาเมื่อไป
เดือนกรกฎาไหมคะเดี๋ยวพอมีอะไรเข้ามาอีก

เดี๋ยวกลับมาอีสานคือมันจะมีแบบนี้ไหมคะ?
เดี๋ยวเดี๋ยวฮะไอ้ตรงนั้นมันจะเป็นช่วงต่อไป
ระยะต่อไปนะครับหลังจากที่นี้ไป
โดยปกติช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝน
คือตอนนี้ร่องความกดอากาศต่ำอยู่ที่ประเทศจีน
สักพักเขาจะลงมาลงมาประเทศไทย
พอลงมาเนี่ยมันจะมีฝนตามฤดูกาลนะครับ
งั้นเอาใหม่เราเอาแค่กรอบสิบถึงสิบสี่วัน
คือประมาณสองสัปดาห์เราเอาตรงนี้เป็นหลัก
คือจะยังไม่ได้มีเติมมาจนน่ากลัว

ทีนี้ที่ว่า สิบถึงสิบสี่ วันนี้เป็นปกตินะครับ

ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์

ไปพบปะประชาชนอะไรแต่อะไรเนี่ย
ก็สั่งการให้กรมชนไปหาวิธี
ที่จะทำให้การระบายน้ำตรงนี้เร็วขึ้น

ทีนี้กรมชนก็เลยไปพิจารณาแล้ว

เราถ้าจะให้น้ำระบายได้เร็วขึ้น
เราก็จะเอาเครื่องผลักดันน้ำไปติดตั้งทั้งหมด
ตอนนี้กรมชนเนี่ยขนไปแล้ว ยี่สิบหก เครื่อง

ก็ตรงตรงปลายสุดเลยเนี่ย

แล้วก็บริเวณนี้ติดตั้งไปสี่เครื่องนะครับ

พอนับจากประตูระบายน้ำที่รับหนองหานประตูแรกถูกไหมคะ
น้องหานออกประตูสุรสวดีในประตูแรก
แล้วก็ส่งต่อกันมีประตูทั้งหมดห้าประตู

ประตูสุดท้ายที่เรานับออกแม่น้ำโขงนะคะ

เดี๋ยวนะคะอย่าหาว่าทำเป็นเก่งแล้วถาม

ถึงตรงนี้ประตูที่หนึ่งถึงประตูที่ห้าออกแม่น้ำโขง

ครับ แล้วจะไปดันอะไรถึงคะร้อยกว่ากิโลค่ะผอ. ไม่
คืออย่างนี้ครับปกติเนี่ยเวลา
ถ้าเราอยู่ประตูตรงนี้นะครับ
ถ้าเรามีระบายนี้สามสิบล้าน

เนี่ยเรามาดูดความเร็วของน้ำเนี่ย

สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ทำให้น้ำเดิมที

ปัจจุบันเราบอกระบายได้สามสิบล้านต่อวัน
สิบเปอร์เซ็นต์ ก็อีกหกล้านก็เป็นประมาณ สามสิบห้าถึงสามสิบหก ล้าน
เพราะฉะนั้นมันก็จะช่วยทำให้น้ำตรงนี้ออกมา

น้ำจากหนองหานตอนพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบเยอะที่สุดก็คือเป็นพื้นที่
เศรษฐกิจของตัวเมืองสกลนคร อ่าส่วนเมืองเนี่ยเราก็จะเร่งออกมาก่อน ส่วนเมือง
แล้วพอลงจากออกจากหนองหานมันก็จะมาตามลำน้ำ
ณปัจจุบันจริงเนี่ยถ้าจะมองเห็นอันนี้ที่เป็นลายนี่ก็คือ
พื้นที่น้ำท่วมที่อยู่หลังประตูสุรัสวดีออกมา

เราเร่งระบายตรงนี้จากน้ำก่ำลงแม่น้ำโขง
เพราะฉะนั้นน้ำส่วนนี้ที่ค้างอยู่เนี่ยมันก็จะช่วยระบายออกด้วย
ตรงนี้ที่เราไปเพิ่มเนี่ยก็อัตราการระบายน้ำก็เพิ่มขึ้นด้วยเหมือนกัน
ถ้าดิฉันอยู่สองลำน้ำก่ำดิฉันก็เคืองท่านนะคะ
ยังไงล่ะห่วงแต่น้องหานแล้วที่เหลือมาเจิงตรงนี้ป่ะคะ
ตรงนี้เราทำด้วยครับทำด้วยทั้งหมดเลย
ทุกประตูเราจะเอาเครื่องผลักดันน้ำไปติดตั้งหมด
แล้วก็ค่อยทยอยไหลลงมานะครับ
เพราะว่ามันต้องเร่งหมดตลอดลำน้ำถูกไหมครับ

อันนี้เป็นลำน้ำที่คดเคี้ยวมากเลย
สมัยในหลวงราชการที่เก้าท่านก็บอกครับ
แต่หลักการเวลาที่จะระบายเร็วดีเนี่ยมันก็ต้องใช้วิธีนี้
คือตรงนี้ส่วนใหญ่มันจะเป็นพื้นที่ด้านการเกษตรรุ่มต่ำ
นอกรุ่มต่ำริมริมลำน้ำก่ำ
ซึ่งความเสียหายทางด้านพื้นที่เศรษฐกิจอะไรมันจะไม่ค่อยมี
ตรงนี้จริงๆทางกระทรวงเกษตรก็พอเขามีความเสียหายในเรื่องการเกษตรเนี่ย
กระทรวงเกษตรก็เตรียมมาตรการตามที่เราต้องเข้าไปช่วยเหลือ
คือต้องยอมรับนะคะว่าถึงแม้ว่าตรงนี้จะออกไป
ออกจากไปออกไปจากส่วนเมืองส่วนเศรษฐกิจก็ตาม
แต่ว่าจะมีพี่น้องที่เหมือนกับเลือกสวนไล่นาเนี่ยคือเขาก็จะรับ

แต่นี่เป็นหน้าที่ของอีกหน่วยที่เตรียมช่วยแล้ว
จริงกรมชนประธานเนี่ยเราช่วยทั้งหมดเลย
เพราะเราพยายามเร่งระบายน้ำให้มากที่สุด
เพราะเดี๋ยวจะหาว่าทำไมล่ะทำน้ำไม่สำคัญเท่าเศรษฐกิจเหรอไม่ใช่นะไม่ใช่

แล้วทีนี้อย่างนี้นะครับพอเราไปทำเนี่ย
นอกจากเครื่องผลักดันน้ำที่ติดตั้งเพิ่ม ยี่สิบหก เครื่องเนี่ย

เพราะว่าคือแบบที่คุณจอมขวัญว่าเราก็ต้องช่วยทั้งหมดใช่ไหมครับ
เพราะฉะนั้นเราระบายลงตรงนี้ออกได้เท่าไหร่เนี่ย

ถึงแม้ว่าจะมีมาเติมนะครับเติมลงมาสามสิบ
ตรงนี้ออกปัจจุบันตรงนี้ออกได้สี่สิบ
เอาเครื่องผลักดันน้ำมาเพิ่มอีกก็จะเป็นสี่สิบกว่าล้านอะไร
ก็ช่วยตรงนี้ได้เยอะด้วยแล้วก็ตรงนี้ออกมา
ตรงนี้พอเราดำเนินการตามนี้แล้วเนี่ย
เท่าที่เราคำนวณแล้วก็ประมาณการณเวลานี้เนี่ย
แทนที่จะเป็น สิบถึงสิบสี่ วันเนี่ย
ตอนนี้ก็อาจจะเหลือสักแค่ประมาณเจ็ดวัน
ก็คงจะเข้าสู่ภาวะปกติก็คือลดลงมาเหลือ
ตามระดับเก็บกักซึ่งพื้นที่
คำตอบทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ยคือใช้หนองหานเป็นหลักก่อน
ใช้หนองหานเป็นหลักคือตอนแรกที่กะไว้คือสิบ

ดึงออกจากตรงนี้น่าจะอยู่ภายในเจ็ดวัน

ครับครับแล้วช่วงนี้ตามที่กรมอุตุคาดการณ์

หลักการเราก็คือคิดว่าคงเป็นไปตามที่เราวางแผนไว้
ภายในเจ็ดวันน่าจะโอเค ขอปิดท้ายค่ะ แล้วนี่ล่ะคะ พอออกจากประตูสุรสวดีมาพื้นที่อื่น ๆ ที่ต้องเจิ่งต้องนองต้องท่วมกันตรงนี้เนี่ย ตรงเนี้ยใช้
ที่เท่าไหร่คะเพราะก็เดือดร้อนเหมือนกัน ตรงนี้ตรงนี้เป็นพื้นที่เกษตรลุ่มต่ำนะครับ
คือถ้าในช่วงฤดูน้ำฤดูฝนจริง

ตามปกติเหมือนกันตรงนี้ปัจจุบันนี้ท่วมอยู่ประมาณหกหมื่นกว่าไร่
ค่ะ ครับหกหมื่นสองพันไร่ ก็คงคงตรงนี้นะครับ ค่ะ
พอจากตรงนี้เนี่ยเจ็ดวันนะครับพอมาถึงตรงนี้
เราเร่งระบายน้ำเหมือนกันก็คงจะอยู่อีกประมาณเจ็ดวัน
ก็คงเข้าสู่ภาวะปกติ เพราะฉะนั้นถ้าเอา ถ้าที่ฉันสรุปผิด
ท่านรีบแย้งเลยนะคะถ้าเอาตรงหนองหานเป็นหลัก
น้องหานเป็นหลักเนี่ยขอเจ็ดวันขอเจ็ดวัน
หลังจากน้องหานไปจนถึงแม่น้ำโขงคือตลอดลำน้ำก่ำเนี่ยนะคะ
ที่จะต่ออะไรบ้างเนี่ยจนไปออกแม่น้ำโขง
ขอบวกอีกเจ็ดวัน เพราะฉะนั้นหลังประตูสุรสวดี
ขอสองอาทิตย์ ใช่ไหมคะอันนี้ที่คำนวณเนี่ย ครับ
เจ็ดวันกับสิบสี่วันเนี่ยบนพื้นฐานที่ว่าเราได้เผื่อไว้แล้ว
ถ้ามีฝนมา ในกรณีที่ไม่ได้เป็นพยงพายุมี ฝนตามฤดูกาล
ถ้าจะมียังเป็นตัวเลขเจ็ดกับสิบสี่วันอยู่
คุณผู้ชมคะอันนี้คือว่าจะต้องทนกันอีกเท่าไหร่นะคะ
ขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเดี๋ยวให้อธิบายว่าอีสาน
จะโดนทุกปีไหมอ่าเพราะไม่ได้แปลว่าพายุอย่างเดียวนะคะ
เมืองต้นไม้หายไปเยอะการระบายน้ำเหมือนกรุงเทพเลยค่ะ
นี่คนกรุงเทพพูดเองรู้สึกเลยค่ะว่ามันลำบากแค่ไหน
เวลาฝนตกทีแล้วท่วมฝนตกทีแล้วท่วมไม่เรียกเราการระบายนะคะ
ฉันใช้คำว่าท่วมค่ะสักครู่ค่ะ
สนับสนุนโดย Camry Hybrid คิดเพื่อขับเคลื่อนชีวิตให้เหนือใคร
รับไฟ
คุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่นี้คุยกับทางผอนะคะ

ถ้าจะพูดถึงอีสานในรอบนี้เป็นหลักเนี่ยนะคะ

ก็ยังมีกาลสิน ที่กาลสิน
คืออันนี้เฉพาะกาลสินเพราะอะไรคะ?
คืออย่างนี้ครับตัวจริงตัวกรสินตอนนี้
พื้นที่ที่น้ำท่วมก็ยังไม่เยอะนะครับ
แต่ว่าตัวกรสินเนี่ยจะมีเขื่อนอยู่เขื่อนคือเขื่อนลำเปล่า
เขื่อนลำปาวเนี่ยมีความจุอยู่ทั้งหมด หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ล้านลูกบาศก์เมตร
ณปัจจุบันนี้มีปริมาณน้ำอยู่ทั้งหมด
ก็จะเหลือหรือประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
จะมีพื้นที่ว่างเนี่ยที่จะรองรับน้ำได้อีกเนี่ยประมาณสามร้อยล้าน
แต่ว่าปีนี้นะครับกรมอุตุนิยมวิทยาแล้วก็สถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำ
เขาคาดการณ์โดยไม่นับอายุนะครับ
จากนี้เป็นต้นไปเนี่ยจนถึงสิ้นฤดูฝนเนี่ยฝนจะตกในเกณฑ์ปกติ
กรมชนก็คือลำเปล่าเนี่ยเป็นเขื่อนที่มีน้ำไหลลงเขื่อนค่อนข้างเยอะ
แล้วก็อยู่ในช่วงสิงหากัญญาตุลานี้แหละ
เราไปหยิบข้อมูลที่ปริมาณน้ำไหลลงเขื่อนในเกณฑ์เฉลี่ย
ลำเปล่าจะไหลลงอยู่ประมาณ แปดร้อยแปดสิบถึงเก้าร้อย ล้านใน สาม เดือน
เรามีพื้นที่ว่างอยู่สามร้อยล้าน
เพราะฉะนั้นถ้าตรงนี้เราสิ่งที่เราจำเป็นต้องทำก็คือ
เราต้องเตรียมพื้นที่สำหรับรองรับน้ำที่จะเกิดในช่วงฤดูฝนนะครับ
ก็เพราะฉะนั้นในตอนนี้กรมชลประทานจึงขอ เอ่อทางผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
ว่าเราจะขอเพิ่มการเพิ่มขึ้น
จากเดิมที่เราเคยปล่อยประมาณวันละสิบห้าล้าน
เราก็ขอเพิ่มมาเป็น ยี่สิบ ยี่สิบห้า แล้วปัจจุบันเราขอ สามสิบ ล้าน
ซึ่งพอเราระบายเพิ่มจาก สิบห้า มาจนถึง สามสิบ เนี่ย
ปริมาณน้ำก็จะไหลลงมาตามลำเปล่า
ปัจจุบันนี้จะมีพื้นที่น้ำท่วมอยู่หลายอำเภอเหมือนกันด้านใต้นะครับ
ตั้งแต่อำเภอเมืองไปกรรมรสัยจนถึง ตรงบริเวณที่ติดกับลำน้ำชี
พอเราระบายเพิ่มเนี่ยก็จะมีพื้นที่ที่ท่วมอยู่แล้วเนี่ย
ก็จะทำให้ระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นอีกหน่อยหนึ่ง
ตามที่เราเพิ่มการระบายมาประมาณนี้
คาดการณ์ว่าระดับน้ำในพื้นที่น้ำท่วมเนี่ยจะเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ สิบหกถึงยี่สิบ เซน
แต่ว่าเวลาที่เราประกาศเราก็เพื่อเหลือเพื่อขาดก็ประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ เซน
ตรงนี้พอเวลาเราขอไปทางจังหวัด
จังหวัดโดยผู้ว่าผู้ว่ารายการจังหวัดกาฬสินธุ์เขาเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับ
ทั้งจังหวัด ทั้งหน่วยทหาร ทั้งกรมชล ทั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และก็ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนตรงนี้
มารับฟังแล้วก็เป็นข้อตกลงกันว่ายอมรับให้เราระบายสามสิบ

เริ่มตั้งแต่เมื่อวาน สามสิบ ล้าน ได้ สามสิบ ล้านตั้งแต่เมื่อวานนะครับ
คือเพราะฉะนั้นหลังจากนี้เนี่ยคนที่อยู่ท้ายเขื่อนลำปาวโดยเฉพาะในพื้นที่กาฬสินธุ์เนี่ยคือคือโดนอยู่แล้ว
แต่มันจะต้องเพิ่มระดับขึ้นอันนี้คือขอกันแล้วนะ
บอกคุณผู้ชมเลยนะคือขอแล้วนะจะต้องขึ้นอีกประมาณสักเต็มที่สามสิบเซน ครับประมาณนั้น

มีโอกาสที่จะล้นในระยะต่อไป คือถ้าล้นเนี่ยน้ำมาเท่าไหร่ต้องไปเท่านั้น ค่ะ
แล้วน้ำที่จะระบายเนี่ยปกติลำปาวเนี่ยเคยขึ้นสูงสุดถึง แปดเก้าสิบ ล้านต่อวันนะกับที่เราค่อยๆระบายมา สามสิบ ล้านเนี่ยมันจะไม่ไม่ได้
รับความเดือดร้อนมากนัก ที่ที่เราเห็นสีแดงๆในในแผนที่เนี่ยค่ะผอคือเมื่อสักครู่นี้ที่เราอธิบายคือน้ำอุ่นกับน้ำพุงอันนี้คือจะมีผลกระทบกับสกล
สกลสกลนครรอบที่เรารายงานกันอยู่
แต่ตรงนี้แหละที่ลงใต้มานิดนึงเนี่ยนะคะนี่คือลำเปล่า
ก็คือตรงกาลสินจะโดนเยอะสุด
หมายถึงว่าณตอนนี้เริ่มแล้วที่อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยระดับน้ำมาจากไหน
เขาปล่อยต้องปล่อยไว้รอถ้าไม่พอล้นเขื่อน

ถูกครับแต่เพิ่มไม่มากนะครับ
เพิ่มไม่มากซึ่งจริงเนี่ยทางผู้ว่าในอำเภออะไรแต่อะไรเขา
ไปชี้แจงประชาชนให้รับทราบแล้วว่ามันจะต้องเพิ่มขึ้น
ทีนี้นอกจากลำเปล่าแล้วเนี่ยพอจากลำเปล่าก็จะ
ยังมีอีกเหรอคะเห็นมีอยู่สามจุดเองนะคะผอ.

คือพอลงลงลำเปล่าแล้วเนี่ยมันจะไปลงลำน้ำชีไงครับ
ทีนี้ในลำน้ำชีเนี่ยน้ำจากตอนบนเนี่ยก็เริ่มเริ่มมาแล้ว
แต่ว่าพอจากลำเปล่าลงไปผสมเนี่ยมันก็จะทำให้ลำน้ำชีเนี่ย
ถ้าเพิ่มปกติเพิ่มมาเซนหนึ่งวันละเซนวันละเซนก็อาจจะเป็นวันละ หนึ่งจุดสอง เซนอะไรทำนองนี้
มันก็จะมีผลกระทบกับจากตั้งแต่กรสินพอลงกรสินไปลงแม่น้ำชีใช่ไหมครับ
ก็จะมีจังหวัดร้อยเอ็ด จังหวัดยโสธรแล้วก็ไปอุบลราชธานี ซึ่งทางท่านอธิบดีนะครับ ก็มีหนังสือแจ้งเตือนไป
ยังสามจังหวัดถึงผู้ว่าและการทั้งสามจังหวัดนั้นว่า
ขอให้ขอความกรุณาช่วยแจ้งประชาชนที่อาศัยอยู่ริมน้ำนะครับ

ขอให้ติดตามเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำ
แล้วก็ถ้ามีหน่วยงานทางภาครัฐที่บริหารเรื่องจัดการน้ำไปแนะนำยังไง
ขอยกของของขึ้นที่สูงอะไรแต่อะไรทำนองนี้

เพราะว่าเขาต้องเร่งระบายน้ำจากลำเปล่า
ลงมาผ่านกาลสินแล้วบวกอีกสามจังหวัดคืออะไรนะคะ
ร้อยเอ็ด ยโสธรอุบลราชธานี ร้อยเอ็ด อุบลราชธานีช่วยกันหน่อยเพราะไม่งั้น
ระบายไม่ทันเดี๋ยวถ้ามาตามฤดูการไม่ไหว

เพราะฉะนั้นจะต้องเริ่มแล้วถ้ารู้สึกว่าน้ำขึ้น

คือที่ตอนนี้เตือนเนี่ยคือแปลว่ายกของขึ้นได้เลยไหม
ก็ ยกรอเลยไหมคะหรือว่าไม่เป็นไร
ผมว่าก็ดีนะครับเพราะว่าเตรียมตัวไว้ก่อน
จะเป็นสิ่งที่ดีแต่ว่าที่มันเพิ่มเนี่ยจะเพิ่มไม่มาก

ไม่ใช่เพราะเราค่อยระบายเพิ่มทีละนิดทีละนิดไงครับ
จาก สิบห้า มาเป็น ยี่สิบ ยี่สิบ มาเป็น ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า มาเป็น สามสิบ
มันจะค่อยขึ้นขึ้นก็แต่ห้าล้านนี้ก็จะเพิ่มไม่เยอะ
เพราะเวลาลงมาในพื้นที่การเกษตรที่ ที่น้ำท่วมอยู่

แล้วก็พอไปลงลำเปล่าแล้วไปลงน้ำชีเนี่ยมันก็จะไม่เยอะ
คือเดิมทีถ้าน้ำลำน้ำชีตอนบนที่ไหลลงมา

คือปีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นที่อีสานเนี่ยนะคะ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

ครับเลยทำให้มีปัญหาในช่วงนี้นะครับ ค่ะงั้นเอาเท่านี้ก่อน
ขอจำแค่นี้ก่อนเพราะไม่งั้นเดี๋ยวพอยาวไปเดี๋ยวลืม
เตือนกันเป็นระยะนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้เตือนของเขื่อนลำเปล่าเอาไว้
สี่จังหวัดที่บอกเมื่อสักครู่นี้วันนี้ขอบคุณผอค่ะ
ครับ ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณค่ะ คุณผู้ชมคะ
วันนี้รายการถามตรงมาเร็วแล้วก็จบเร็วนะคะ
แต่ว่าพรุ่งนี้เรามาเวลาเดิมทุ่มตรงนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ